คนในวงการฟุตบอลนะคะก็แสดงความเห็นอกเห็นใจสโมสรสกลนคร เอฟ ซี ค่ะ
เนื่องจากว่าที่จังหวัดประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
ไม่สามารถจัดการแข่งขันในฐานะเจ้าภาพเจ้าบ้านได้ค่ะ
เริ่มจากกัปตันช้างนะคะกิจสดาวงแก้วกัปตันทีมพีทีทีบลูเวฟชนบุรีค่ะ
ก็นำชุดแข่งขันที่สวมใส่ในศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเจ็ด
รอบชิงชนะเลิศที่เอาชนะกิติปาซานไปสามประตูต่อสอง
ตัวที่เห็นอยู่นี้แหละค่ะมาประมูลผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
เพื่อที่จะนำเงินรายได้ไปบริจาคสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยในภาคอีสาน
โดยผู้ที่สนใจก็สามารถเข้าไปประมูลผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวของกัปตันช้าง
ภายในวันศุกร์นี้นะคะซึ่งยอดประมูลล่าสุดเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ
อยู่ที่สามหมื่นบาทด้วยกันค่ะ ด้านนายกรวีปริศนานันทกุลนะคะ
ประธานจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสามแล้วก็ไทยลีกสี่เปิดเผยค่ะว่า
ในขณะนี้สโมสรที่ได้รับผลกระทบโดยตรงมีเพียงสกลนคร เอฟ ซี ทีมเดียวค่ะ
ซึ่งทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็ได้หารือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เพื่อวางแผนเบื้องต้นนะคะในการช่วยเหลือ
เช่นการปรับลงสนามแล้วก็ห้องพักนักกีฬาเพื่อให้สามารถกลับมาแข่งขันได้ตามปกติ
แต่หากว่าสโมสรใดต้องการความช่วยเหลือก็สามารถแจ้งความจำนงเบื้องต้นได้
ไม่ได้เฉพาะทีมในหลีกภูมิภาคเท่านั้นค่ะ
ส่วนสัปดาห์ถัดไปก็จะประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ